ผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดกระบี่นะฮะ
เพราะเอิญบ้านเนี่ยอยู่ติดติดริมถนนค่ะนะครับเมื่อวานนี้ฮะช่วงบ่ายเนี่ย
รถกระบะคันนี้โตโยต้ารีโวสีเทาดำ แหกโค้งพุ่งเข้าไปชนบ้านนะฮะ
บ้านเลขที่หนึ่งสองแปดหมู่หกตำบลโคกยางอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่

ทีนี้ในบ้านเนี่ย มี คุณตาศรีแปลงอุดมศรีอายุแปดสิบแปดปี
เป็นผู้ป่วยติดเตียงนอนอยู่ที่เตียง
รถมันห่างจากเตียงแค่ฟุตเดียวเท่านั้น
ด้านหน้ารถกระบาดนี่พังยับเลยนะครับเสาบ้านก็หักไปสองท่อนนะ
มีภรรยาของคุณตาอายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับที่คอยเฝ้าอยู่ที่บ้านเนี่ย
บาดเจ็บที่ขวานะครับก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ
เป็นภรรยาใหม่ของ คุณตานะก็เป็นแม่เลี้ยงของลูกที่อยู่ที่บ้านนั่นแหละนะครับ
แต่ปัญหามันสืบเนื่องต่อมาที่วันนี้
เมื่อวานนี้มีคดีความเรียบร้อยแจ้งคงแจ้งความเรื่องขับรถโดยประมาท
แหกโค้งไปชนบ้านเขาเนี่ยนะทำให้คนบาดเจ็บอะไรก็ว่าไป
แต่วันนี้ คุณตาวัยแปดสิบแปดปีที่นอนป่วยติดเตียง
แล้วเจอเหตุการณ์รถเฉียดไปนิดเดียวเนี่ยนะ เสียชีวิต
มีอาการช็อกนะครับแล้วก็เสียชีวิต
ซึ่งลูกเชื่อว่ามันต้องเป็นผลสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้
เพราะลูกบอกว่า คุณพ่อพูดตัดเพาะผู้ป่วยจะตายอยู่แล้วรถยังจะเข้ามาชนอีก
ใช่ คือคนขับรถนายสมเกียจจุลเพชรอายุสามสิบหกปี อย่างเงี้ย
ทางสพเหนือคลองที่กระบี่เขาก็แจ้งข้อหาไปแล้ว
ขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายนะครับ
แต่เมื่อช่วงเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่า
คุณตาศรีแปลงเสียชีวิตเบื้องต้นแพทย์ยังไม่ได้ลงสาเหตุ
ยังไม่ได้ลงความเห็นเกี่ยวกับการเสียชีวิตอย่างละเอียดนะครับว่าเกิดจากอะไร
แต่ครอบครัวเชื่อว่าต้องเกิดจากการช็อกจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวาน
ลูกสาวของคุณตานะครับชื่อนางคำนึงอายุห้าสิบห้าปีบอกว่า
จากการคุยกันในหมู่ญาติญาติเชื่อว่าพ่อต้องช็อกกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้จนเสียชีวิต
เลยอยากให้นายสมเกียจคนขับรถกระบะมาแสดงความรับผิดชอบกับเรื่องนี้ด้วย
เพราะเป็นผลต่อเนื่องทำให้พ่อของเขาตาย
ตายเฉยเลยบอกแกบัดเบื่อแกว่าแกกะฆ่าอยู่เลวมัดคือรัดโปตัวเองอะว่าหน่อยจะอยู่เลว ซึ่ง ซึ่งนึกไม่ถึงอะว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นแล้วถึงมันมาเกิดซ้ำ มาเกิดซ้ำมัน
จะมีส่วนกับการเสียชีวิต กับคุยคุยกันแล้วคุยกันแล้วตรงนี้มามามา
กี้นี่ก็คุยกับตำรวจก็เรียบร้อยแล้วก็พี่ก็ถ้าโดนช่วยตัวก็พี่พี่ก็ไม่อยากติดใจไล่ไล่เรื่องนั้นนะคือก็ไม่อยากเอาเปรียบเคย
คือพี่จะพูดแบบแบบใช่มนุษย์จะทำให้มากที่สุดคือพูดแบบยืดหยุ่นว่าพอเราเรื่องนึงแกก็ป่วยแต่ถ้าพี่พอพี่มาประสบ
วันนี้ตนเกแปดสิบแปดปีก็บางครั้งปีก็รับมาได้ไหม

เคยบวชเป็นพระอยู่นานสิบแปดพันศานะฮะ
เมื่อสี่เดือนก่อนป่วยด้วยโรคคนชราลูกก็เลยขอให้ศึก
แล้วก็ออกมารักษาตัวอยู่ที่บ้านก็ป่วยติดเตียงไม่สามารถไปไหนมาไหนได้
ก็มี นางคณิตถาภรรยาคอยดูแลอยู่นะครับวันเกิดเหตุก็อยู่กันสองคนนะครับ
ซึ่งดาบตำรวจประมุกอุดมศรีลูกชายของคุณตาบอกว่า
พ่อป่วยนะป่วยนอนติดเตียงมาสี่เดือนแล้ว หลังจากรถกระบะพุ่งมาชนบ้านเมื่อวาน
เฉียดเตียงไปนิดเดียวเนี่ยพ่อยังพูดลักษณะตัดเพาะกับลูก
บอกว่าป่วยขนาดเนี้ยรถมันยังพุ่งเข้ามาชนอีก
ลูกก็เลยเชื่อว่าสาเหตุต้องมาจากอุบัติเหตุในครั้งนี้
ทำให้พ่อเครียดแล้วก็ช็อกแล้วก็เสียชีวิต
ตำรวจสพเหนือคลองที่กระบี่บอกว่าข้อหาเรื่องขับรถโดยประมาท
พุ่งไปชนบ้านเขาอะไรแบบนี้เนี่ยอันนี้แจ้งเรียบร้อย ค่ะ
แต่กรณีที่นายศรีแปลงเสียชีวิต ทางตำรวจก็ไม่ไป ไม่สามารถไปแจ้งข้อหาอะไรกับคนขับรถกระบะได้
เนื่องจากเป็นการเสียชีวิตคนละช่วงเวลากัน
แล้วตอนที่เกิดอุบัติเหตุ มันเฉียวเตียงไงมันเกือบจะถึงเตียงแต่มันไม่ถึงนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดถึงเรื่องการเยียวยาการชดใช้รับผิดชอบ
ก็ต้องให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายคุยกันเอง
ถ้าญาติของผู้ตายติดใจก็ต้องให้คุยกับทางคนขับรถกระบะ
เดี๋ยวตำรวจจะช่วย เรียกตัวมาแล้วก็เจรจากลายเกลี่ยกันเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่นับเรื่องของทรัพย์สินข้าวของในบ้านที่พังเสียหายอะไรพวกนี้